ท่านผู้ชมครับที่ภูเก็ตเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ
ภรรยาเรียกให้สามีกลับบ้านมาซ่อมพัดลม
แต่ว่าสามีไม่ยอมมาสักทีนั่งกินเบียร์กับเพื่อนอยู่นั่นแหละ
โมโหครับก็เลยถือขวดเหล้าไปฮะตามไปหา
ไปถึงฟาดหัวเขาเลยโอ้โหขวดแตกเป็นปากฉลามแทงเขาอีก
แทงซ้ำอีกสามีบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตทีนี้หลักฐานชัด
เพราะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุครับ
นี่ฮะอืมตรงนี้ฮะชัดเลยค่ะ
คือไม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรจากไหนเลยฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ชัดเลยครับขณะที่สามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะวิวาดกัน
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเดินถือขวดเหล้าเข้ามานะครับแล้วไปตี
ขณะที่ฝ่ายของผู้ชายเขานั่งกินเบียร์กับเพื่อนอยู่แล้วก็มีการต่อสู้กัน
ละมุนวุ่นวายเกิดขึ้นอ่าเพื่อนเขาก็พยายามที่จะห้ามปรามกันนะครับ
สุดท้ายแล้วฝ่ายสามีเนี่ยถูกขวดเนี่ยตีที่ศีรษะ
ขวดเนี่ยถูกตีแล้วแตกฮะเป็นปากฉลาม
ก็ถูกแทงเข้าไปอีกบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ของสพทหลางที่จังหวัดภูเก็ต
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทำร้ายกันจนบาดเจ็บสาหัสตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
ไปถึงเนี่ยที่เกิดเหตุโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนรนาศนะครับ
ใต้โต๊ะยังมีขวดเบียร์อยู่สามขวดคนเจ็บชื่อนายสุนทรอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานขับรถขยะของเทศบาลเมืองกระทู้
สภาพนี้คือเลือดอาบเลยฮะ
ต้องใช้ผ้าปิดบาดแผลเพื่ออุดเลือดไม่ให้ไหลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายสุนทรมีบาดแผลถูกขวดตีนะขวดที่เป็นปากฉลามเนี่ยทั้งตีแล้วก็แทงนะครับ
หนักเนี่ยคือแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย เข้าที่หัวใจเลยนะครับหนึ่งแผล
แล้วก็ที่บริเวณปอดอีกสองแผลบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ต้องถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะครับ
คนก่อเหตุก็คือภรรยาของนายสุนทรคนเจ็บชื่อนางสาวจันจิราอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุ
มีรอยขีดขวนที่ใบหน้ามีรอยฟกช้ำที่มือด้านขวานะครับ
นางจันจิรา สารภาพว่าอยู่กินกับนายสุนทรคนเจ็บมาสิบสามปี
มีลูกด้วยกันสามคนเป็นลูกชายหมดนะครับ
มีอายุสิบขวบแปดขวบแล้วก็สี่ขวบ
ก่อนเกิดเหตุนายสุนทรไปนั่งดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนแถวหน้าบ้านเช่า
ก็เดินไปหาก็ไปเจอแล้วล่ะนะครับตอนนั้นเพราะว่าจะตามไปให้ซ่อมพัดลมนะครับ
ไปถึงก็เดินปรีเข้าไปเลยขวดเหล้าเนี่ยถือติดมือไปด้วยฟาดไปที่ศีรษะก่อน
แล้วสามีลุกขึ้นมาตอบโต้ก็เลยต้องต่อสู้กัน
ตอนนั้นขวดเหล้าแตกเป็นปากฉลามอยู่ก็เลยจ้วงแทงเข้าไปหลายครั้ง
จนสามีบาดเจ็บสาหัสเนี่ยฮะดูสิ โอ้โหขวด
ส่วนสาเหตุเนี่ยนะครับ ก็คือนางสาวจันจิลาเนี่ยบอกว่า
ได้เรียกให้สามีกลับมาซ่อมพัดลมที่มันพังอยู่ที่ห้อง
แต่สามีไม่ยอมกลับมาสักทีนึง ก็ ไลน์ไป เรียกให้กลับมาซ่อม
ก็ยังไม่มาอีกโมโหก็เลยถือขวดเหล้าไปหาเลยครับ
เพราะว่ารู้ว่านั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนี้ตำรวจก็ให้แพทย์เนี่ยไปตรวจร่างกายทั้งคู่นะครับ
โดยเฉพาะฝ่ายที่ถูกทำร้ายก็คือฝ่ายสามีเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอ เรื่องการ ตรวจพิสูจน์บาดแผลจากแพทย์ก่อนนะครับ
ว่าอาการหนักมากน้อยขนาดไหนแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายภรรยาต่อไป